เอาล่ะไปดูความคืบหน้ากรณีที่สังคมออนไลน์นะครับ
แชร์เรื่องนี้ฮะมีลุงคนหนึ่งขี่ซาเล้งมา

จะว่าคนเล่ร่อนก็ไม่น่าจะใช่เพราะขี่มอเตอร์ไซค์มา ค่ะ
แล้วก็กระโดดเกาะไปบนซาเล้งแบบนี้
จนกระทั่งรถซาเล้งไปชนรถท้ายของเก๋งเมื่อกี้นะ
แล้วก็หมุนไปชนเกาะกลางถนน
แต่ปรากฏว่าคุณลุงที่ขี่ซาเล้ง
ตกลงมาหัวกระแทกพื้นกระโหลกแตกเลยครับ

นี่แหละฮะกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกภาพ

กางเกงขาสั้นหมวกกันน็อกเต็มใบ
กระโดดเกาะหน้ารถซาเล้งขนน้ำแข็ง
ลักษณะเหมือนเถียงกับลุงที่ขี่ซาเล้งมา
จากนั้นรถก็เสียหลักชนท้ายรถเก๋งสีดำก่อน
แล้วก็หมุนคว้างไปชนเอาเกาะกลางถนน
ทำให้ลุงคนที่ขี่ซาเล้งเนี่ยพลัดตกจากรถครับ
แล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะวิ่งตามซาเล้งมานะครับ
จากนั้นคนที่ก่อเหตุก็กระโดดลง

กล้องวงจรปิดอีกมุมครับบันทึกภาพผู้ก่อเหตุนะครับ
รองเท้าแตะข้างเดียวน่าจะหลุดตอนที่ชุนละมุนนะครับ
วิ่งย้อนกลับมาเส้นทางเดิมเดินวนไปวนมาอยู่นะครับ
แล้วก็วิ่งหลบไปที่ ทางไปทางวังหลังนะครับ
ตะโกนบอกคนแถวนั้นที่ที่เห็นเหตุการณ์บอก
แย่งรถแย่งกุญแจกันแย่งรถแย่งกุญแจกัน อ่าพยายามเบี่ยงเบนประเด็นไป อ๋อ
โพสต์เอาไว้นี่มาแล้วเนี่ยฮะคนนี้แหละครับ คนนี้คือ
เกาะหน้ารถซาเล้งใช่ไหม ใช่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะอ่านะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่าน
มาริมถนนอรุณอมรินซอยยี่สิบเขตบางกอกน้อยกรุงเทพม

ไทยรัฐทีวีตรวจสอบนะครับคนที่ขี่รถซาเล้งชื่อว่าคุณลุง
สุวิโรธอวกาศสกุลนะฮะหรือว่าลุงโรธอายุห้าสิบห้าแล้ว
นี่ครับท่านนี้ฮะท่านบาดเจ็บศีรษะกระแทกพื้นกระโหลกแตกนะ

แต่คุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราชเห็นว่าอาการไม่ได้หนักอะไร
ท่านอนุญาตให้ไปดูอาการที่บ้านได้
เพราะว่าตอนนี้คืออยู่โรงพยาบาลใช่ว่าปลอดภัย
เพราะว่ามีโควิดสิบเก้าอยู่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้คุยกับลุงโรธนะครับ

คุณลุงก็จอดซาเล้งเนี่ยรอลูกสาวอยู่ที่หน้าศาลต้นจันทร์
จู่ผู้ชายคนนี้มาขอเงินลุงขอร้อยเนี่ย
เนี่ยฮะลุงก็ปฏิเสธสิครับ
ชายคนดังกล่าวคราวนี้กระโดดขึ้นมาที่หน้าซาเล้งเลย
แล้วตะโกนบอกว่าเอามาร้อยหนึ่ง

แล้วก็เอื้อมมือมาจับแฮนด์นะครับมาบิดคันเร่ง
แล้วก็รถก็หมุนคว้างหมุนเคว้ง
ไปชน เกาะกลางถนนอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพไป
คุณลุงยืนยันว่าเฮ้ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับ
ผมก็แบบพูดไม่ทัน
เคยเจอไหมคนนี้ เคยเจอไหมคะ ไม่เคยเจอเลย อืม แล้วมันทำไมมาทำกันอย่างเงี้ย แล้วทำไมมาทำ ไม่เจอ ไม่เคยเจอเลย ใครก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
ว่าผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้จำไม่
ไม่รู้จัก อืม ไม่รู้จักเลย

นางสาวกีรดาอวกาศสกุลนะครับ
หรือว่าน้องเมย์อายุสามสิบสองปี
ที่ปรากฏในคลิปเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุ
ก็พยายามจะไล่นะไล่ตามคนก่อเหตุไป
แต่เขากระโดดขึ้นรถซาเล้งแล้วก็เกิดเหตุดังกล่าว
หลังเกิดเหตุนะครับคนร้ายวิ่งหนีนะครับ

โรธก็เป็นคนขยันทำมาหากินป่วยก็ป่วย
และที่สำคัญนะท่านเป็นโรคนะครับ
เส้นเลือดในสมองแตกอยู่แล้วด้วยนะฮะ อืม
เห็นว่าเราไล่พ่อเข้าไปเขาก็แบบว่าอ่าเรามีพ่อแล้วแบบมีมีรถแล้วไงพี่เพราะว่าเอาตังค์มาร้อยหนึ่งถ้าไม่ให้ผมขึ้นรถนะไม่ให้ผมขึ้นรถนะบอกเอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งแล้วก็ไล่เขาไปแล้วหลังนั้นพ่อจะกระโดดไอ้พ่อจะบิดรถไปจ้ะเขาก็ดึงท้ายซาเล้งหนูก็เลยไปไล่เขาว่าอย่าอย่ามาดึงรถเราเลยให้ให้ออกไปอย่างเงี้ยจ้ะแล้วเขาก็ วิ่งขึ้นมาหน้ารถเลยอยากให้จับคนนี้ให้ได้เพราะว่า ตอนพอเกิดเหตุหลังจากที่เกิดเหตุแล้วมาคุยกันหลายๆคนนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอก
บอกว่าตอนแรกคือเห็นผู้หญิงเห็นผู้ชายสองคน
ก็นึกว่าผัวเมียทะเลาะกันหรือว่าหึงหวงอะไรกันหรือเปล่า

กระทั่งรถเสียหลักไปชนเอาเกาะกลางใช่ไหม
คือเสียดายเนี่ยเจ๊บอกเสียดายที่เห็นหน้าคนร้ายไม่ชัดนะ
เพราะว่ามันใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ
คือบริเวณนี้มีคนเร่ร่อนมาขอเงินบ่อยครั้ง
มีตั้งแต่ขอตั้งแต่ยี่สิบบาทยังสองร้อยนะ
แต่คนนี้ไม่น่าจะใช่คนเล่ร่อนแล้วมั้ง

นะฮะคือถ้าไม่ให้นะอันนี้เธอเล่าถึงคนเล่ร่อนนะก็จะถูกด่านะครับ
แต่ไม่คิดว่าครั้งนี้จะมีเหตุรุนแรงจนมีคนบาดเจ็บ
ส่วนคนที่มาขอเงินลุงโรธเนี่ยแต่งตัวไม่เหมือนคนเล่ร่อนหรอก
เจ๊เห็นเหมือนผมเลยไม่เหมือนเลยนะครับ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยครับ

เขาบอกว่ามีคนคนนี้มีคนเคยเห็นว่ามาขอสตังค์อยู่เรื่อยอะไรอย่างนี้
แถววังหลังอะไรนะเขาจะจะเจอบ่อย

เราอยากให้ตำรวจจับให้ได้ไหมเพราะดูแล้วเกิดเป็นเราผู้หญิง

แต่หนูก็เคยเจอแบบมีคนมาขอสตังค์แต่ไม่รู้ว่าจะใช่คนนี้หรือเปล่า
ก็มีขับมอเตอร์ไซค์มา ขอสตังค์ร้อยหนึ่งกัน

แต่ก็มันจะมืดแล้วมันจะเย็นแล้วอะ
ก็เลยรีบรีบเดินมาเข้าบ้าน

ตำรวจสนบางกอกน้อยเนี่ยเชิญญาติของผู้ก่อเหตุ
สอบปากคำแล้วนะครับยืนยันว่าเขาไม่มีอาการทางจิตแล้วนะ
แต่ตำรวจบอกตำรวจไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเชิญมาสอบเองดีกว่านะฮะ
เบื้องต้นนะครับที่เกิดเหตุก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรนะฮะ
แล้วก็จะมีการส่งผู้บาดเจ็บนะครับ ว่าจะดูว่าสาหัสหรือเปล่า
แล้วก็จะเข้าข่ายเรื่องของการกันโชคทรัพย์มากน้อยแค่ไหนด้วย
อ่าก็ต้องดูเรื่องพฤติการต่างด้วยแล้วแต่ตำรวจจะมองอะนะคะ